เพื่อสังคมและเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนะคะ
โดยธุรกิจดังกล่าวนี้ค่ะถือว่าเป็นการทำขึ้นมา
เพื่อเป็นการแนะนำแล้วก็เป็นการชูแนวคิดการนำกลับมาใช้ใหม่
คุณธนพรหรือว่าคุณกุ้งหนึ่งในผู้ก่อตั้งธุรกิจนี้ค่ะ
ได้ระบุว่าในช่วงโควิดเกือบสามปีที่ผ่านมา
ทำให้มีการริเริ่มการก่อตั้งธุรกิจพวงหรีดดอกไม้ประดิษฐ์ให้เช่าขึ้นมานะคะ
ด้วยแนวคิดที่อยากจะทำให้ธุรกิจรักโลกใบนี้มากยิ่งขึ้น
แล้วก็ให้โลกใบนี้อยู่กับเราได้นานมากยิ่งขึ้นด้วย
โดยตอนแรกก็มีหลายคนไม่เข้าใจนะคะ
ว่าตัวพวงหลีดดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยจะรักโลกยังไง
หรือว่าจะเป็นการสร้างสังคมที่ยั่งยืนได้ยังไงบ้าง
แต่ว่าพอหลังจากจบงานไปอะค่ะทางวัด
ก็จะมีการนำพวงหลีดดอกไม้สดเนี่ยไปทิ้งรวมกันไว้ในบ่อขยะ
จนกระทั่งมีการฝังกลบหรือว่าการเผา
ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นกระบวนการที่สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมนะคะ
แล้วก็ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ปริมาณมหาศาลในอากาศอีกด้วย
เพราะฉะนั้นค่ะการเลือกใช้พวงหลีดดอกไม้ประดิษฐ์
ก็ถือว่าเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม
ช่วยลดปริมาณขยะดอกไม้สด ลดการเกิดมลพิษทางอากาศ
และก็ที่สำคัญคือพวงหลีดเหล่านี้
เมื่อมีการใช้งานเสร็จแล้วพอเช่าเสร็จแล้ว
นำกลับมาคืนที่ร้านร้านก็จะนำไปฆ่าเชื้อ
มีการซ่อมแซมให้สวยงามเพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำอีก
และก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกการสั่งซื้อค่ะ
ก็จะมีการนำเงินส่วนนี้ไปบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆ

มีการออกใบอนุโมทนาบัตรในชื่อลูกค้าด้วย

นอกจากนี้ถือว่านอกจากจะเป็นการใช้พวงหรีดแบบเช่า
แสดงความเสียใจแบบรักโลกแล้ว
ยังถือว่าได้ร่วมทำบุญให้กับโลกใบนี้อีกด้วยค่ะ